สะเทือนขวัญคนทั้งประเทศ

ไปตั้งตัวกับแฟนนุ่มที่เพิ่งคบกัน

เมื่อวานนี้นะครับมีการแถลงข่าว

นะครับท่านลงพื้นที่ไปแถลงปิดคดี

นายปฏิพลจันทรมณฑล
หรือว่าพลเนี่ยนะผู้ต้องหาร่วมกัน
ฆ่ายายสมศรีม่านกระโทก

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับไปสอบปากคำนายปฏิพลด้วยตัวเอง
แล้วแถลงสรุปคดีบอกว่าทั้งสองคนรับสารภาพว่าร่วมกันฆ่ายายสมศรี
โดยลงมือฆ่าที่โคราชแล้วนำศพไปทิ้งไว้ที่สุพรรณบุรี
หลายคนยังสงสัยอยู่ปิดคดีจะบอกให้หมด
สาเหตุที่เอาไปทิ้งที่สุพรรณบุรีเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ จากการสอบสวนเพิ่มเติมทราบว่าปฏิพลเนี่ยนะ
ปฏิพลเคยมาเรียนอยู่ที่สามชุก

ใช่ก็เลยรู้เส้นทางนะฮะในสุพรรณพอสมควร
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดระบุว่าคดีนี้มีการวางแผนเตรียมการไว้ล่วงหน้า
พนักงานสอบสวนจึงแจ้งข้อหาเพิ่มคือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
เดี๋ยวนะไต่ตรองนี้โทษสูงสุดประหารชีวิตสถานเดียวนะ
ใช่นะเพิ่มไปอีกหนึ่งข้อหาครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่คุมตัวปฏิพลไปทำแผนบริเวณพงหญ้าชายเขาชะโอย
อำเภอเดิมบางนางบวชที่จังหวัดสุพรรณบุรีจุดที่เอาถังขยะสีฟ้ายัดร่างยายสมศรีไปทิ้ง
ปฏิพลรับสารภาพครับคุณผู้ชมครับ
บอกว่าเป็นคนขับรถขนศพจากโคราชมาที่สุพรรณ นะฮะ

พอมาถึงที่สามชุกด้วยความที่ปฏิพลเนี่ยเคยมาเรียนที่นี่ใช่ไหม
ก็คิดว่าแถวนี้เนี่ยรู้มาว่าถังขยะเยอะ จึงตัดสินใจเอาศพนะครับ
ยัดถังขยะแล้วเอาไปทิ้งในพงหญ้าโดยระหว่างทำแผนนะคุณผู้ชมนะ
ปฏิพลมีสีหน้าเรียบเฉยนิ่งไม่พูดอะไรเลย
หลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่รีบคุมตัวนายปฏิพลผู้ต้องหาขึ้นรถ
กลับมาที่สพเดิมบางนางบวชทันทีเพื่อเตรียมส่งฝากขังนะ
ขณะที่นางสาวออนอนงหลานสาวของผู้เสียชีวิตที่ร่วมก่อเหตุเนี่ย
เจ้าหน้าที่ไม่ได้คุมตัวมาชี้จุดทำแผนเพราะอะไรเพราะอะไร
คุณผู้ชมว่าเพราะอะไร เพราะว่าออนอนงเนี่ย เพราะอะไรคะ
ยังเป็นเยาวชนไงอายุ แค่สิบเจ็ดปีอ่าแต่ออนอนงยอมรับบอกว่า อืม ใช่ค่ะ ครับ
บีบคอยายคุณผู้ชมฟังนะ บีบคอยายเพียงโกรธชั่ววูบ
แต่ตอนที่บีบคอยายเนี่ยยายยังไม่ตายนะเอาแล้วยายตายตอนไหนอะ
ยายมาสิ้นใจหลังจากที่นายปฏิพลใช้สายไฟรัดคอซ้ำ
แล้วสาเหตุเพราะอะไรทำไมถึงทำขนาดนี้อยากจะได้เงินแสนของยาย
เอาไปตั้งตัวไม่อยากอยู่กับยายแล้วยายขี้บ่น
ยายดุยายด่ายายเจ้าระเบียบหลานบอกโอ้โหตรงนี้นะ
เดี๋ยวนะสรุปแล้วคุณอารมณ์ชั่ววูบ
หรือว่าคุณประสงค์ต่อทรัพย์ตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมคะ?
บอกว่าฆ่าโดยแต่ตรองแสดงว่าคุณเตรียมการมา
นั่นคุณประสงค์ต่อทรัพย์มากกว่าอารมณ์ชั่ววูบนะ

แฟนนุ่มในพลเนี่ยที่เดินอยู่เนี่ย

และการมาเจอกันครั้งนี้เป็นการเจอหน้ากันครั้งแรกครับ

โอ้โหก่อนหน้านี้คุยกันผ่านทางโลกออนไลน์

ในการแถลงข่าวเจ้าหน้าที่นำของกลางที่ตรวจยึดได้นะครับ
มาประกอบการแถลงปิดคดีมีอะไรบ้างล่ะ

โดยเฉพาะของสำคัญ กระเป๋าสตางค์ใบเล็กของยายสมศรีครับ
ที่ข้างในมีเงินสด หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะฮะแล้วก็ของของยายที่หลานสาวชิงมา
เป็นของตัวเองนะครับโดยแลกด้วยชีวิตของยายที่เลี้ยงดูมา
ตั้งแต่เล็กนะฮะเป็นสิบปีแล้วก็มีเงินสดสองถุงมูลค่ารวมกันแล้ว
คือตำรวจเนี่ยบอกว่าออนอนงกับปฏิพลเนี่ย หวังจะเอาเงินก้อนนี้
ถ้าทำสำเร็จหนีได้ จะมาตั้งหลักอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพมหานคร
นั่นเป็นเพียงบางส่วนของการแถลงปิดคดีคุณผู้ชมครับหกนาฬิกายี่สิบแปดนาที
เดี๋ยวช่วงหน้ามาตามกันต่อกับการปิดคดีนี้
คุณผู้ชมครับชาวบ้านที่อยู่ที่ห้องเช่าอยู่กับยายสมศรี
ไม่รู้ว่ายายสมศรีตายแล้วที่ฉันคุยที่ฉันทักอะ ขนลุกใครอะ ติดตามช่วงหน้าฮะ เฮ้ย เฮ้ย

ตามคดีนี้กันต่อคุณผู้ชมข่าวเช้าหัวเขียวกับการปิดคดีนี้หลานทรพีฆ่ายายยัดถังขยะพี่เบิร์ตได้เล่าไปในเบื้องต้นนี่เราฟังแล้วเราก็สะเทือนใจนะ สะเทือนใจมากเด็กอายุสิบเจ็ดกับผู้ชายอายุยี่สิบสามอะเจอกันครั้งแรกร่วมมือกันฆ่าคนเลยแล้วคนที่ฆ่าคือ คนที่มีบุญคุณกับตัวเอง ค่ะ เลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก
แต่มันมีสิ่งเร้นลับอย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วคุณยายน่าจะเสียชีวิตประมาณวันที่เจ็ด แปด เก้าช่วงนี้แต่เพื่อนบ้านไปเห็นวันที่สิบเอ็ดยังอยู่ในห้องเช่าอะมีการไปทักไปทายไปคุยกันเอาเดี๋ยวมาดูกันว่าเหตุการณ์มันเกิดอย่างไรต่อเนื่องกันคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตำรวจมีการเบิกตัวนายปฏิพลผู้ต้องหานะฮะที่ก่อเหตุฆ่าคุณยายสมศรีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ใช้เวลาไม่นานครับหลังจากนั้นตำรวจก็รีบคุมตัวในปฏิพลกลับไปที่สภ.เดิมบางนางบวชเพื่อไปส่งฝากขังต่อศาล ส่วนออนอนงเนี่ยไม่ได้เอามาเพราะว่าก็เป็นเยาวชนนะฮะ การสอบปากคำทั้งสองคนรับสารภาพนะฮะว่าร่วมกันฆ่ายายสมศรีจริงอย่างที่บอกไปตอนต้นต้องการเงินแสนไปตั้งตัว นะฮะแล้วฝ่ายออนอนงเองไม่อยากอยู่กับยายยาย

และปฏิพลจะมาเจอยายได้ยังไงถูกไหมฮะ นะฮะ อืม ใช่ครับ นะฮะแล้วแล้วก็บอกว่าลูกสาวก็อยากจะฝากขอโทษไปหายายก็คือเป็นแม่ของคุณแม่ออนงเนี่ยนะฮะว่าขอโทษทุกสิ่งที่หลานสาวได้ทำลงไปแต่มันก็ไม่ทันแล้วล่ะ ไม่ทันแล้วเพราะยายตายไปแล้วฟังเสียงแม่ของออนอนงครับ นี่ไง ก็ ก็ ด้วยความ เคารพนะอันนี้เป็นเป็นไปตามคดี เออ ใช่ ค่ะ อืม

อย่างที่คุณแม่ได้บอกไปเหมือนว่าที่ผ่านมาเนี่ยยายก็หวังดี
อยากจะให้ออนนท์เรียนให้จบอย่าเพิ่งมีฟงมีแฟน
แต่เหมือนยายไปรู้ออนอนงเนี่ยไปรู้จักไปคุยไปคบกับปฏิพล
ยายแกก็ตักเตือนกันไปว่าไม่อยากให้คบกันเรียนไปก่อน
อะไรอย่างนี้เพิ่งเอาไปเรียนเข้าเอกชนมันก็ราคาแพงนะฮะ
แล้วเหมือนออนอนงเขาไม่พอใจถูกบังคับหลายสิ่งหลายอย่าง
ก็เลยก่อเหตุขึ้นมาสุดท้ายสองคนนี้ตำรวจโดน
ตำรวจแจ้งข้อหาสองคนนี้ไปนะทั้งปฏิพลแล้วก็ออนอนงในข้อหา
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายศพ
หรือส่วนหนึ่งของศพเพื่อปิดบังสาเหตุการตาย
แล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมคือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ก็เป็นอันจบคดีฆ่ายายยัดถังนะฮะแต่ว่ามันยังมีเรื่องอื่นที่น่าสนใจใช่ไหมพี่เบิร์ต
มันมีเรื่องชวนลี้ลับนี่ไปที่นี่ นี่คือเพื่อนบ้านที่อยู่ห้องเช่าที่โคราช
ทีมข่าวนะครับลงพื้นที่ย้อนไปอีกทีนึง
ที่ทั้งสองคนเนี่ยลงมือฆ่ายายสมศรีที่เนี่ย
นี่คือนางสาวสุนันทนาเหมือนขวัญอายุสี่สิบเอ็ดปี
เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เลยห้องใกล้กับห้องยายสมศรีเลย
หรือเขาเรียกยายหวานแถวนั้นเรียกยายหวานครับ
เล่าเรื่องหลอนให้ฟังบอกว่า
ก่อนหน้าจะรู้ข่าวว่ายายสมศรีหรือยายหวานเนี่ยนะ
ถูกฆ่ายัดถังขยะนะคืนวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ครับ
เธอเล่าบอกว่าเธอเห็นน่ะ
เห็นยายสมศรียายหวานเนี่ยนั่งเล่นกับแมวอยู่บ้านหน้าบ้านอะนะ

แต่ตอนนั้นดูยายหวานเหมือนคนไม่ค่อยมีแรง
จนกระทั่งสิบสามกุมภาพันธ์ก่อนตายนะ
ก่อนที่จะมารู้เรื่องเนี่ยหมาที่ซอยก็เห่าหอนทั้งคืน
พอช่วงเช้ามืดของสิบสี่กุมภาพันธ์ก็เหมือนมีอะไรตกใส่หลังคาก็ไม่รู้

หรือว่าวิญญาณยายสมศรียายหวานจะกลับมาที่ห้องว่ะ

เป็นอีกมุมหนึ่งนะอีกมุมหนึ่งอันนี้เป็นธรรมดา
เวลามีใครเสียเรามักจะเอ้ย
คนตายอายุเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหม

ชาวบ้านเขารู้กันว่ายายสมศรีเนี่ยชอบเล่นชอบชอบเล่นตัวเลข

ประมาณนั้นก่อนหน้านี้ก็ถูกบ่อยนะครับ
หลังจากเพื่อนบ้านรู้ว่ายายหวานเนี่ยเสียชีวิตนะครับก็จุดทูบ
จุดทูปบอกวิญญาณผู้ตายบอกให้ไปสู่สุขตินะ
ก็มีการจุดทูบหนึ่งดอกด้วยแล้วก็จุดทูปคุณดูในเลขอะไร ศูนย์ห้า
แล้วมีการจุดทูบจุดทูบเลขเสียงทายด้วยอะ
ชาวบ้านเอาไปเสี่ยงโชคกันปรากฏว่าถูกเลขท้ายสองตัว

ชาวบ้านบอกว่าเงินที่ได้มายายสมศรีให้ใช่ไหม
เดี๋ยวพวกฉันเนี่ยแหละจะเอาไปทำบุญให้ยายสมศรีด้วยครับ
นี่คือครบทุกมุมสำหรับการปิดคดีฆ่ายัดถังที่สุพรรณบุรีครับ
ขอให้ยายสมศรีไปสู่สุขตินะคะนะคะ
แล้วก็ให้โชคให้ลาบชาวบ้านแถวนั้นด้วยนะคะ